พ่อคนนึงค่ะทำทุกวิถีทาง
เพื่อจะได้กลับมาอยู่กับลูกในช่วงของลมหายใจสุดท้ายนะคะ

ตัวพ่อรู้ตัวอยู่แล้วว่ามีอาการโรคหัวใจ

สิ่งที่พ่อตัดสินใจทำในช่วงสุดท้ายของชีวิตก็คือ
หนีออกจากโรงพยาบาลเพื่อกลับมาดูแลลูกที่บ้าน
นอนกอดลูกจนเขาสิ้นใจ

แห่แชร์ในโลกโซเชียลกันเยอะมากและทุกคนเนี่ย
น้ำตาซึมกันทุกคนจริงเนี่ยค่ะ
คุณวรารีวิริญญาเนี่ยนะคะ

คนที่มาบอกเรื่องนี้เนี่ยเป็นลูก

บอกว่าแม่เพื่อนหนูพ่อเขาไม่สบาย
แต่พ่อเขาหนีออกจากโรงพยาบาลกลับมาหาเขามาตายกับเขา
แล้วคุณครูมาพูดเล่าเรื่องนี้หน้าเสาทงบอกว่า
ขอเรียรายขอบริจาคเงินจากเด็กนักเรียนคนละสองบาทสามบาท
ช่วยเหลือเพื่อนนักเรียนคนนี้หน่อยเพราะว่าครอบครัวเนี่ยฐานะยากจน
แล้วไม่มีญาติที่ไหนเขาอยู่กันแค่สองคนพ่อลูก

นี่คือคุณพ่อนะคะนายกฤษดาสายธินกร
คือทีมข่าวเราเนี่ยพอได้รู้เรื่องก็ลงพื้นที่ไป
ที่วัดช่องโรงเรียนเทศบาลสองวัดช่องลมจังหวัดราชบุรี
ไปเจอกับผู้อำนวยการโรงเรียนถามว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นยังไง
ผู้อำนวยการบอกว่าทุกอย่างที่พูดไปคือเรื่องจริง
เด็กหญิงที่ว่าคือเด็กหญิงทัศิกาสารธินกร
หรือว่าน้องโมโนค่ะน้องเรียนอยู่ป๔

น้องเสียพ่อไปกระทันหันด้วยโรคหัวใจ
ซึ่งก่อนที่คุณพ่อจะเสียชีวิตเนี่ยพ่อรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่พ่อเป็นห่วงลูกเพราะเขาไม่มีญาติที่ไหน
รู้ว่าลูกอยู่บ้านคนเดียวหนีออกจากโรงพยาบาลมาดูแลลูกที่บ้าน
กอดลูกจนลมหายใจสุดท้าย
ซึ่งทางโรงเรียนทราบข่าวการเสียชีวิตของคุณพ่อ
จากพ่อค้าแม่ค้าหน้าโรงเรียนที่เขาพูดคุยกัน
ประกอบกับที่น้องโมโนไม่มาโรงเรียนหลายวันแล้ว
ครูประจำชั้นไปตรวจสอบก็เลยรู้ว่าน้องเสียพ่อไปกระทันหัน
และไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือ
น้องเลยถูกส่งตัวไปอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็ก
และครอบครัวจังหวัดราชบุรีก็เลยไม่ได้มาโรงเรียน
โรงเรียนเนี่ยอยากจะช่วยเหลือน้องเพราะว่าตอนนี้ศพคุณพ่อเนี่ย ถูกส่งกลับไปที่โรงพยาบาล
เพราะว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายนะคะในการทำศพเอาศพออกมา
แม้กระทั่งการประกอบพิธีทางศาสนา
ซึ่งทางโรงเรียนก็บอกว่าถ้าไม่นำศพออกมาศพคุณพ่อจะกลายเป็นศพไร้ญาติ
คุณครูก็เลยตัดสินใจประกาศหน้าเสาทงขอเรียกรายเงินจากเด็กผู้ปกครอง
คนละบาทสองบาทสามบาทกีดแล้วแต่ก็ได้ตามจิตศรัทธา

นายจ้างพอรู้ว่าพ่อของน้องเสียชีวิตก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
พอตำรวจมาถึงตำรวจก็เลยเห็นว่าน้องไม่มีญาติ
เพราะอยู่กับพ่อแค่สองคนก็เลยพาน้องนะคะไปที่บ้านพักเด็ก
ในระหว่างนี้โรงเรียนก็ได้ติดต่อทางเจ้าอาวาสนะคะวัดช่องลมไว้เป็นการเบื้องต้นว่า
ถ้าศพของคุณพ่อของน้องออกมาเนี่ยนะคะก็จะนำมาบำเพ็ญกุศลตามประเพณีให้
อีกส่วนหนึ่งนะคะก็ได้รวบรวม แล้วก็ บอกแจ้งแจ้งข่าวกับคุณครูแล้วก็เด็กในโรงเรียน
เพื่อรวบรวมเงินเพื่อที่จะช่วยเหลือน้องเป็นการเบื้องต้น
ซึ่งน้องก็มีธนาคารโรงเรียนมีสมุดบัญชีธนาคารโรงเรียนอยู่
ณเวลานี้โรงเรียนก็รวบรวมช่วยเหลือ
ถามครูประจำชั้นน้องโมโนครูพูดเลยบอกว่า ชีวิตน้องโมโนยิ่งกว่าละครอีกค่ะ
ติดตามสอบถามความเป็นอยู่ดูหลังจากถูกส่งเข้าไปอยู่ที่บ้านพักเด็กแล้วก็รู้มาว่า
มีเด็กหญิงอีกสามคนที่เกิดจากแม่เดียวกันกับน้องโมโนแต่คนละพ่อ

พี่น้องคนละพ่ออีกสามคนนะคะถูกนำไปฝากไว้ที่บ้านพักเด็กเหมือนกันก่อนที่น้องโมโนจะเข้ามาได้ สี่ถึงห้า เดือนเท่านั้นเอง
เพราะแม่ไม่พร้อมจะดูแลลูกเลยแต่ก็มีออกมารวมน้องโมโนด้วยเป็นสี่คน
พ่อน้องโมโนตั้งแต่น้องโมโนอายุแค่แปดเดือน
ส่วนคุณพ่อน้องโมโนผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือคุณกฤษดาสายธินกร
พ่อเลี้ยงลูกสาวมาโดยลำพัง
อยู่กันสองคนพ่อลูกอาศัยอยู่ที่ห้องพักเล็ก
ในบ้านของนายจ้างที่เป็นร้านนวดแผนไทยที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ศพคุณพ่อยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยนะคะ
เพราะยังไม่มีญาติคนไหนติดต่อรับศพไปบำเพ็ญกุศล
ผู้อำนวยการโรงเรียนเองก็อยู่ระหว่างติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ว่าจะมีทางไหนสามารถช่วยเหลือในเรื่องการทำศพคุณพ่อ
แล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของความเป็นอยู่ของน้องโมโนได้บ้าง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องก็อยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดราชบุรีค่ะ
ขณะที่หลายคนทิ้งลูกไปแต่อีกชีวิตหนึ่งเขาอยากอยู่กับลูก
เขาอยู่ไม่ได้สิ้นลมหายใจไปก่อน